ชมเข้าวัดเข้าวากันดีกว่า ค่ะ
จะพาไปที่วัดดังที่จังหวัดอ่างทองนะครับ

เสียรพ่อแก่พระฤษีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย อุ้ย
มีความสูง๑๕๙เมตรกว้าง๑๒๐เมตร
ตั้งอยู่บริเวณห้องโถงของวัดนางชำตำบลคลองขนากอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองครับ
ไปถามท่านนี้ครับนายบำรุงทูบเหลืองคณะกรรมการวัดก็บอกว่า
จุดประสงค์ที่วัดเนี่ยได้สร้างเสียนขนาดใหญ่นี้ขึ้นมาก็เพื่อเป็นเครื่องยึดเหนียวจิตใจของชาวบ้าน
ก็มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานเขาว่ากันแบบนั้นนะครับแล้วก็เพื่อเตือนใจให้กับคน
ได้รู้จักในการทำความดีกระตันยูกระตะเวทีรู้คุณแล้วก็เป็นการสร้างความเป็นสิริมงคลต่อชีวิต
ซึ่งในความเชื่อโบราณก็เชื่อว่าพ่อแก่หรือว่าเสียงครูเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ที่คนในวงการศิลปะแขนงต่างนั้นเคารพบูชาใครเนี่ยนะที่อยากจะไปเคารพบูชา
แล้วก็ชมความยิ่งใหญ่ของเสียงพ่อแก่ก็ไปกันได้นะครับที่วัดนางชำตำบลคลองขนักอำเภอวิเศษชายชาญ
จังหวัดอ่างทอง ใช่เขาบอกว่าพ่อแก่เนี่ยเป็นบรมครูแห่งสรรพวิชาเลย
ก็มีพ่อแก่เนี่ยเป็นเครื่องยึดเหนียวจิตใจเพราะว่าเขาบอกว่าสิทธิ์เนี่ยต้องมีครู

ถ้าเกิดว่าเราได้บูชาได้ไหว้พ่อแก่ก็จะเป็นสิริมงคลกับชีวิตด้วย

เป็นหลายอย่างมีความเชื่อเกิดขึ้นเหล่านี้
สิทธิ์ต้องมีครูแล้วก็ต้องมีความกระตันอยู่รู้คุณด้วย